พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สืบเนื่องจากการครบรอบหนึ่งปีแล้ว
จากที่ถ้ำหลวงจะมีการจัดงานแล้วนะคะที่บ้านเกิดของจ่าแซม
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดภาครัฐและครอบครัว
ร่วมกันจัดพิธีทำบุญหนึ่งปีการจากไปของจ่าแซมด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณสาราปฏิบัติธรรมภายในวัดบ้านหนองคู
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
งแน่นไปด้วยชาวบ้านเป็นร้อยคนเลยนะคะ
ไปร่วมพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตของนาวาตรีสมานกุนัน
หรือว่าจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยนายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวแทนส่วนราชการ
รวมทั้งครอบครัวรวมถึงเพื่อนของจ่าแซมเข้าร่วมในพิธีเมื่อวานด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากการทำบุญแล้ว
มีพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆโรงเรียนโคกกลามพิทยาคม
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จ่าแซมเคยศึกษาเล่าเรียนมาก่อนด้วยนะคะ
ภรรยาของจ่าแซมก็คือนางวลีนันขออภัยค่ะนางวลีพรกุนัน
บอกว่าทางชมรมซิลนอกราชการและกลุ่มเพื่อนของจ่าแซม
ร่วมกันนำเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรมต่างรวมเกือบสี่แสนบาท

มามอบเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์เข้าโรงเรียนให้กับโรงเรียนแห่งนี้
รวมถึงโรงเรียนอื่นในพื้นที่ด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นการสารฝันของจ่าแซม
ที่ตั้งใจจะส่งเสริมด้านการศึกษามุ่งพัฒนาเยาวชนในบ้านเกิด
จากนี้ก็ยังหวังให้เด็กๆได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
วันที่สองกรกฎาคมเราเจอทีมหมูป่าที่ในถ้ำหลวง
แต่วันที่หกจ่าแซมเสียชีวิตจากการที่ดำน้ำเข้าไปช่วยน้อง

แล้วก็ทุกคนก็ยังระลึกถึงจ่าแซมอยู่เสมอ